ช่วยทำให้มันคลี่คลายลงไปหน่อยเถอะค่ะ
ต้องบอกว่ารู้หรือเปล่าโทรไปเจอท่านประธานตัวจริงค่ะ
แอบอ้างเป็นปรายศนีย์ไทยครับแต่คนที่ปลายสายเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านสื่อสารองค์กรของปรายศนีย์ไทย
เจอกับตัวเลยค่ะ
นี่ค่ะอันนี้คือท่านรองก็ให้น้องผู้ชายมาช่วยรับสายหน่อย

ฉันนี่แหละเป็นรองกรรมการผู้จัดการใหญ่
ด้านสื่อสารองค์กรและการตลาดของบริษัทปรายศนีย์ไทย
แต่สายอีกฝั่งนึงเนี่ยที่โทรเข้ามาเนี่ย
บอกว่าโทรมาจากปรายศนีย์ไทยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะคะเนี่ยก็

น้องก็เลยซ้อนแผนถามกลับไป

เจอคำถามนี้อึ้งไปเลยค่ะ

หรือคุณอ้อรองกรรมการผู้จัดการใหญ่

ก็เตือนเลยนะคะบอกอย่าไปหลงเชื่อ

ปรายศนีย์ไทยเองจะไม่โทรไปหาลูกค้า

อย่างนี้มีของผิดกฎหมายต่างนานา

แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับสาย
พูดว่าไปรษณีย์ไทยเออคุณต้องการติดต่ออะไร

เป็นน้องผู้ชายมีอะไรให้เราช่วยไหม
ปรากฏว่าปลายสายเขาก็เงียบไปเลย
พี่ก็เลยคิดว่าเขาอะรู้ว่าเบอร์ที่โทรมาเนี่ย

เราก็เลยงงว่าเขาอะรู้เบอร์โทรศัพท์เรา

ค่ะไปรษณีย์ไทยจะไม่โทรเข้าไปหาลูกค้า

โทรไปหาปรายศนีย์ไทยเองก็ยังมี